คุณผู้ชมครับมาดูปัญหาการชุมนุมของชาวจังหวัดชนบุรีนะครับ
เรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดออกมารับผิดชอบ
ถึงกรณีวันจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่พระเมรุมาตรจำลองที่ทางจังหวัดจัดขึ้น
ปรากฏว่าชาวบ้านไม่พอใจนะครับบอกว่ามีข้าราชการชุดขาว
แซงคิวทั้งนั่งในเต็นต์ปล่อยให้ชาวบ้านยืนรอคอยตากแดดนะครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะวางดอกไม้จันทร์ได้ครบทุกคน
เรื่องนี้เมื่อวานนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ตอนแรกนัดหมายกัน สิบเจ็ดนาฬิกา ช่วงเย็น
นาฬิกาจะพบจะเจอกับชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ปัญหานี้ปรากฏว่ายังไม่ยุติคุณ
เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดแม้จะออกมาชี้แจงข้อสงสัยต่างแล้ว
แต่ชาวบ้านเรียกร้องยังไงรู้ไหมคุณ
เรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลาออกหรือว่าย้ายออกจากพื้นที่ครับ
โดยการรวมตัวของชาวบ้านเพื่อชุมนุมขับไล่
นายพักครทรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเป็นวันที่๒

สถานการณ์ก็มีประชาชนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มารวมตัวกันด้วยความไม่พอใจนะครับ
จากกรณีที่ผู้ว่าปล่อยให้ประชาชนต้องเข้าแถววางดอกไม้จันทร์
ยาวเป็นเขาวงกฎเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีผู้นำเรื่องนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล

บอกผู้ว่าจะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของประชาชนอย่างไรนะครับ

ทำไมถึงให้ข้าราชการแซง
ทำไมถึงข้าราชการนั่งในเต็นต์ได้นะครับ
ทำไมประชาชนถึงต้องตากแดดร้อน
ใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะคะกว่าจะได้วางดอกไม้จันทร์

พลตรียุทธชัยเทียนทองผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สิบสี่
ได้นำกำลังทหารและตำรวจมาดูแลความสงบเรียบร้อย

พร้อมทั้งชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ
และขอให้ชาวบ้านส่งตัวแทนไปพูดคุยกับผู้ว่า

ซึ่งทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ให้

พร้อมทั้งเรียกร้องให้ผู้ว่าเดินทางมาชี้แจง
ต่อที่ชุมนุมต่อที่สาธารณะ

ต่อมาทางพลตรียุทธชัยก็ได้เดินทางไปรับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
เดินทางมายังที่ชุมนุมนี่แหละครับ
เพื่อชี้แจงตอบคำถามคาใจในเรื่องต่าง
ชาวบ้านนะคุณโหร้อง

ฟังเสียงช่วงชุนละมุนกันบางช่วงบางตอน
แล้วก็ฟังเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ในการชี้แจงต่อหน้าประชาชนนะครับ
ขณะนี้จะถามว่าเงินยี่สิบล้านมา

ขอให้ผู้ว่าชี้แจงนิดนึงครับ

เราได้รับงบประมาณสร้างพระเมรุมาตรจำลองเนี่ย

บาท นอกจากนั้นเราไม่มีงบ
ประมาณครับนะฮะที่ว่ายี่สิบล้านเนี่ย
เราไม่มีนะครับผมเรียนด้วยความสัตย์จริงนะครับว่าเรา
ไม่มีงบประมาณใดๆทั้งสิ้นจากรัฐบาลมาให้ในการจัดพระราชพิธีต่างๆ

บางประโยคบางคำที่ชี้แจงออกไป

เรื่องงบประมาณประชาชนบอกว่าโอ้โหยี่สิบล้าน
คุณเอามาจัดแล้วได้แค่นี้หรือว่าได้แบบนี้เหรอ?
แต่ว่าผู้ว่าบอกว่ามีงบสองล้านกว่าเอง

ก็คุยกันตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งประมาณเกือบสามทุ่ม
เห็นว่าผู้ว่าชนบุรีตอบคำถามแล้ว

จากนั้นก็ต้องรีบพาผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรีเดินทางกลับทันทีนะครับ
กลางชาวบ้านที่โหร้องแสดงความไม่พอใจอย่างหนัก
แล้วก็ต่อมาชาวบ้านแยกย้ายกันเดินทางกลับเช่นกันครับ
ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่า
ในวันนี้จะมีชาวบ้านมาร่วมชุมนุมประท้วงขับไล่อีกหรือไม่

แต่ชาวบ้านบางกลุ่มก็ยืนยันว่าจะกลับมาชุมนุมอีกแน่นอน
จะดูว่าจะไปรวมตัวกันที่ไหนอีกจะมีข้อเรียกร้องอะไรอีกนะครับ
เพราะที่ฝากถามผู้ว่าก็มีหลายต่อหลายข้อแล้วนะครับ
การตอบคำถามของผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้
อาจจะยังไม่เป็นที่พอใจของชาวบ้าน
จุดสำคัญสุดท้ายเลยชาวบ้านยืนยันว่าอยากจะให้ออก
อยากจะให้ลาออกหรือว่าย้ายออกจากพื้นที่